ไปดูกันต่อนะคะยังเกาะกระแสค่ะกับอเจ้าการะเกดอยู่นะคะ
พระเอกของเรื่องออกงานเยอะมากแล้วเบลล่านะคะ
เจ้าการะเกดที่หายไปไหนค่ะวันนี้เรามีคำตอบเธอไปไหนคะ

ฮอตจริงนะคะสำหรับอเจ้าเบลล่ารานี
เพลานี้เขาบอกว่าอเจ้ากรเกตหนีพี่หมื่นสลัดลูกสาวอโยธยา

และที่สำคัญนะไปเนี่ยไม่ได้ไปเปล่านะคุณ
ไปกระทบกับคนดังไปกระทบไหล่กับคนดังด้วย
รวมไปถึงเซเลบริตี้คนดังจากทั่วโลกเลย

รวมไปถึงนางแบบผิวด่างคนนี้ดังมากนะคะที่หน้าเขาจะ
นี่ค่ะภาพที่ขึ้นภาพค่ะวินนี่ฮาโลนะคะแล้วก็ปารีสแจ็คซั
รวมไปถึงสาวคามิล่าเบลและอีกครับข้างนะคะ
ก็คงจะได้มีงงมีงานมาให้เราได้ไปติดตามกันดูนะคะว่า
กระแสฮอตของเธอตอนนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟน
ไม่รู้ว่าที่รีบกลับนี่เพราะว่ามีคอมเมนต์ของพี่หมื่น
โป๊ปไปคอมเมนต์บอกว่าไปไหนกลับมาได้แล้ว
ใช่รอดูนะคะตอนท้ายเราจะมีเซอร์ไพรส์มาด้วย